คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวความรัก
ที่พี่แจ๊กกะลีนได้กลิ่นความรักมันโชยมาแถวนี้ค่ะคุณผู้ชม

ฝ่ายชายดังมากนะคะเป็นพระเอกคุณเป้อารักษ์กับฝ่ายหญิงนะคะเป็นนางงาม

ใช่คุณผู้ชมเซอร์ไพรส์ไหมล่ะคะกับภาพนี้เลยค่ะ
คนนี้แหละคุณผู้ชม แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าเทปหน้านะคะเขาใหญ่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษ คุณผู้ชมมันก็ภาพปกติใช่ไหมคะ